เอาละครับชมข่าวกันแบบยาวไปนะครับ

เมื่อลูกถูกหมาจรจัดรุมกัด
ใช่คือลูกเป็นลูกชายหกขวบเองนะคะ

เซิร์ฟสเก็ตไปเล่นในสวนสาธารณะที่ขอนแก่น
แล้วหมาจรจัดมาสามสี่ตัวดูสิมาขย่ำกัด
แล้วคุณเห็นไหมขาวนี่คือผ้าก๊อสปิดรอยแผลของน้อง

กัดตามเนื้อตามตัวโดยเฉพาะตรงขาเนี่ยนะฮะ ใช่

เห็นแม่คนอื่นเขาพูดกันแบบว่า
ระวังนะตอนนี้มันมีหมาไล่กัดเด็กไล่กัดเด็ก
แม่ท่านนี้บอกไม่คิดว่าลูกของตัวเอง
แค่เธอเนี่ยแบบว่าหลุดสายตาไปนิดเดียวปรากฏลูกถูกสุนัขกัดซะงั้น
แล้วคุณคิดดูกัดในสวนสาธารณะ
คนก็ไปใช้บริการกันเยอะไง
แล้ว ต่อไป มีเด็กๆมาวิ่งเล่นอีก เด็กจะเยอะเลยนะ

เนี่ยรอยแผลจากเขี้ยวของหมาจรจัดที่มาขย่ำลูกชาย
คุณแม่ก็คือคุณแม่พิมพรพินิษฐ์งาม
ชาวขอนแก่นเปิดให้กับนักข่าวดู
ตั้งแต่ก้นเนี่ยลงมานะโอ้โห
ตามขาของน้องต้นตานลูกชายวัยหกขวบเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณแม่บอกว่าลูกชายไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกับเพื่อน
อยู่ในสวนสาธารณะรัชดานุสรในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ทีนี้ตอนนั้นน่ะน้องก็เล่นอยู่กับเพื่อนอยู่ดีนี่แหละ

ปรากฏว่าหมาจรจัดมันวิ่งเข้ามา
แล้วก็มารุมกัดจนน้องได้รับบาดเจ็บแบบนี้
คือคุณแม่เล่าให้ฟังอย่างที่ผมเล่านะฮะขอเล่าย้อนนิดหนึ่ง
แม่พาลูกสองคนไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนี้แล้วก็ไปเล่นไอสเก็ตบอร์ดเนี่ยนะครับ
ทีนี้ลูกอีกคนเป็นคนเล็ก
แม่ก็เลยดูลูกคนเล็ก
โดยพลาดสายตาจากลูกคนโตไปนิดนึง
และลูกคนโตบอกว่าแม่เดี๋ยวหนูขอไปเล่นกับเพื่อนตรงนั้นหน่อยนะ

เพราะได้ยินผู้ปกครองหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะ
บอกว่านู้นตรงนู้นมันมีหมา
หมามันไล่กัดเด็กโอ๊ยหมามันดุอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ว่าเธอก็คิดว่าตรงนี้มันคนเยอะ
หมามันคงไม่กล้าทำอะไรเด็ก

แล้วก็เธอพลาดสายตาจากลูกชายคนโตแป๊บเดียว
สักพักหนึ่งแหละลูกชายคนโตวิ่งมา

แต่นี่ถือว่าดีแล้วนะเพราะอะไรรู้ไหม
เยาวชนคนที่อยู่แถวนั้นนี่คือช่วยกันไล่แล้วนะคุณผู้ชม
หมาไปแล้วก็ช่วยน้องต้นตานไว้
ไม่งั้นน้องอาการจะหนักมากกว่านี้นะคะ

แผลตามน่องตามสะโพกตามก้นเนี่ยนะคะ
แม่ก็เลยพาน้องต้นตานไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันพิสุนักบ้าก่อน

เมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงค่ำ

ที่ผู้สื่อข่าวของเราไปแล้วพูดคุยกับน้อง

เพราะหายเจ็บแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าอาการจะดีขึ้น
แต่น้องก็ยังต้องไปหาหมอไปล้างแผลอยู่ตลอดนะคะ

แล้วก็อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องระมัดระวัง

ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้ค่ะ
ที่รับผิดชอบส่วนนี้มาดูแลเรื่องสุนัข

เพราะว่าสวนสาธารณะน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก

แม่กลัวว่าถ้าช่วงเปิดเทอมค่ะนักเรียนเยอะ
เด็กบางคนพ่อแม่ไม่ได้มารับเนอะ
ก็ต้องเดินไปขึ้นรถเดินกลับบ้านเอง
ถ้าเด็กเดินกันเป็นกลุ่มด้วยที่ว่าด้วยด้วยความที่เขาเป็นเด็ก

ใครวิ่งทันคือรอดใครวิ่งไม่ทันคือโดนกัด
โอ้โหแต่สุนัขมันเร็วจะตายนะคุณนะ
เด็กวิ่งหนีไม่ทันขณะผู้ใหญ่อย่างเรายังวิ่งหนีไม่ทันเลย

กังวลเปิดเทอมไปจะทำยังไงสุนัขมันจะมากัดเด็กหรือเปล่า
แต่ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุการณ์กับน้องต้นตาน
ที่โดนสุนัขจรจัดขย่ำแล้วเนี่ยนะคะ
ถามว่าหน่วยงานเขามีวิธีการดูแลยังไงบ้างไหม
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครขอนแก่นลงพื้นที่เลยนะ
ไปตามหาเจ้าสุนัขจรจัดกลุ่มนี้
เพราะว่าน่าจะวนเวียนอยู่ในสวนสาธารณะนี่แหละค่ะ
ไปหานะแต่หาไม่เจอคุณผู้ชม
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาเชื่อว่ามันน่าจะยังไม่ไปไหนไกล

สถานีขนส่งผู้โดยสารเก่ามีศูนย์ราชการ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเฝ้าระวังแล้วก็ตามจับตัว
คือถ้าจับได้แล้วเนี่ยจะเอาไปไว้ที่ศูนย์แรกรับ
สุนัขจรจัดอยู่ที่บึงทุ่งสร้าง
ที่อยู่ในความดูแลของเทศบาลนครขอนแก่นต่อไปนะคะ
ครับ มาติดตามความ